แห่อาลัยผู้กำกับเบิ้มส่งดวงจิตสู่สวรรค์ครับ
คือในพิธีเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู
แต่ว่าเรื่องของเรื่องวันนี้เนี่ยมีตำรวจสิบสี่นายนะ
มีตำรวจสิบสี่นายนะที่โดนแจ้งข้อหาแน่นอน
แล้วหนึ่งในนั้นมีชื่อของท่านด้วย

ทำไมทำไมถึงจะมีชื่อถูกแจ้งข้อหาด้วย

ผมบอกได้เลยว่าคนไปร่วมในงานนี้เยอะมาก
เพื่อนผมเนี่ยเคยเตะบอลกับท่านที่ที่อุตรดิตถ์
ยังไปงานนี้เลย วัดใหญ่
วัดใหญ่ท่าท่าเสาฮะวัดใหญ่ท่าเสาอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ครับ
พิธีชาปนกิจของพันธบทเอกวชิรายาวไทยสงฆ์
หรือภูมิกับเบิ้มนะครับภูมิกับสอง

มีพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลฮะดูคุณผู้ชมดูสายตาท่านนะนะครับ

ท่านสีหน้าเศร้าหมองน้ำตาคลอตลอด
แล้วนั่งมองไปที่โรงศพของลูกน้อง
มองจ้องเขมงตลอดเวลาดูสิครับ
ผู้ประคับประชาและเพื่อนร่วมรุ่นนักเรียน

มาร่วมไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้ายครับ
ครอบครัวจัดทำป้ายไวนิวนะครับเป็นรูปภูมิกับเบิ้ม
ที่ถ่ายกับครอบครัวตอนทำงานตอนบวชแล้วก็มีรูปคู่กับบิ๊กต่อครับ

มีข้อความจากพ่อแม่ที่เขียนไว้ตรงรูปของภูมิกับเบิ้มว่า
รักเหลือเกินทูลหัวของพ่อกับดวงใจของพ่อแม่
รวมทั้งข้อความจากผู้ที่มาร่วมส่งภูมิกับเบิ้มเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะครับ
เมื่อพิธีเริ่มนะครับพิธีชาปนกิจนะครับ
น้องชายของภูมิกับเบิ้มเป็นคนถือกระถางทูบ
ภรรยาและคุณพ่อนะครับเดินตาม
ส่วนคุณแม่เนี่ยเดินจับนะครับที่โรงลูกชายอยู่ไม่ห่างเลยครับ
คุณผู้ชมนี่ครับคือภาพที่ผมบรรยายไปเมื่อสักครู่
ขณะที่ลูกชายของภูมิกับเบิ้มนะครับน้องก็บวชเนรหน้าไฟนะฮะให้กับคุณพ่อด้วย
จากนั้นพันตรีหญิง พัชชัญญา ธนาชินทเกียรติ
หัวหน้าแผนกพยาบาลหอผู้ป่วยโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์
ภรรยาของภูมิกับเบิ้มเป็นผู้กล่าวชีวประวัติของสามี
ให้พันตำรวจเอกวชิรายาวไธสง ได้ทำหน้าที่ตอบแทนคุณแผ่นดิน ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา
และขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้เกิดมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ทุกๆชาติไป จากครอบครัวยาวแห่ง
และระหว่างที่ภรรยาของภูมิกับเบิ้มเนี่ยนะครับ
ได้กล่าวชีวประวัติของภูมิกับเบิ้มนะฮะคุณแม่ครับ
คุณแม่นี่นะครับพยักหน้ารับทุกคำนะครับ
ที่มีการกล่าวถึงลูกชายส่วนคุณพ่อคุณผู้ชม
คุณผู้ชมดูคุณผู้ชมดู
ที่กุมหน้านั่นแหละฮะ คุณพ่อครับพันเอกวินัยยาวไทยสงฆ์
ท่านเป็นอดีตทหารม้ามพันเจ็ดค่ายพระยาพิชัยดาบหักที่จังหวัดอุตรดิตถ์
ท่านร้องไห้ก้มเอามือปิดหน้าเห็นไหม
ที่เข้าไปนั่นคือเพื่อนท่านแล้วก็พยาบาลต้องเข้าไปดูแลฮะ
จากนั้นครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ท่านขึ้นไปถวายผ้าไตรพระสงฆ์นำสวด
แล้วก็วางกรวยขอขมาหน้าโรงศพแล้วก็จุดนะฮะ ดอกไม้จันทร์นะครับ
จุดไฟดอกไม้จันทร์วางหน้าโรงศพภูมิกับเบิ้ม
แล้วก็เดินลงไปหาครอบครัวของภูมิกับเบิ้มนะครับ
ครอบครัวก็มอบนะครับหุ่นหล่อองค์พระยาพิชัยดาบหัก
เนื้อเหล็กน้ำพีให้เป็นที่ละลึก
แล้วนะครับโอ้โห คุณผู้ชมดูภาพนี้ โอ้ผมนี่ คือขนลุกแล้วก็ตื้นตันไปด้วยเลย
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ก้มลง ก้มลงกราบเท้าของคุณพ่อของผู้กำกับเบิ้ม
แล้วก็สวมกอดครับ คือนัยยะนี้เนี่ยเหมือนเป็นการเป็นการขอโทษ
เป็นการขอโทษที่ลูกพ่อที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ ค่ะ
คือท่านอาจจะรู้สึกว่าไม่สามารถดูแลได้ เห็นไหมเนี่ยครับ อืม ค่ะ
มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วก็สถานการณ์บีบคันทำให้เกิดเหตุการณ์เศร้าสลด
ในครั้งนี้ครับ นี่เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะว่าคนใกล้ชิดของผู้กำกับเบิ้มบรรยาย
หรือว่าถ่ายทอดความรักความผูกพันที่มีต่อตัวภูมิกับเบิ้มมากน้อยขนาดไหน
รวมถึงของที่ระลึกด้วยนะคะดูกันหน่อยของที่ระลึกในพิธีชาปนกิจศพของผู้กำกับเบิ้มเนี่ย
ก็มีพระเครื่องด้านหน้าสลักเป็นพระนอนจากวัดโพกรุงเทพมหานคร
ด้านหลังสลักเป็นบูรณะหลายประดับมุกพระพุทธบาทมงคลร้อยแปดปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ นะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีหนังสือที่ระลึกปกเป็นรูปของผู้กำกับเบิ้ม
ด้านในก็มีข้อความจากพ่อและแม่ถึงลูกเบิ้ม
บอกว่าผู้กำกับเบิ้มคือแก้วตาดวงใจของพ่อและแม่
เป็นสายใยรักที่มีค่ามากของภรรยาและลูกตลอดจนญาติพี่น้องทุกคน
ผู้กำกับเบิ้มเป็นสัญลักษณ์ของคำว่าข้าราชการตำรวจที่เสียสละยิ่ง
ความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์
ฝังลึกอยู่ในสายเลือดของความเป็นนักรบผู้กล้าหาร
ครอบครัวยาวไทยสงฆ์ภาคภูมิใจในตัวผู้กำกับเบิ้มเป็นอย่างมาก
หากชาติหน้ามีจริงขอให้เราได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อแม่
เป็นครอบครัวเดียวกันเช่นนี้อีกหลายชาตินะลูกนะ
หลับให้สบายครอบครัวหลับให้สบายครับขอดวงวิญญาณสู่ชั้นฟ้าสวงสวรรค์
รักเหลือเกินทูลหัวของพ่อและแม่

ส่วนข้อความของภรรยาและลูกบอกว่า
แม่คณะกับลูกถั่วภูรู้สึกเสียดายเวลาของเราสามคน
พ่อแม่ลูกตั้งแต่มาเป็นครอบครัว
ยังไม่เท่ากับเวลาที่พ่อทำงาน
พ่อทุ่มเทกับงานรักงานรักเพื่อนทำเพื่อคนอื่นเสมอ
อยากเห็นแก่ตัวขโมยเวลาของครอบครัวกลับมาให้มากที่สุด
แต่ด้วยมีจิตและจุดมุ่งหมายเดียวกัน
คือทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด
สุดท้ายพ่อคงเหนื่อยมากเลยขอไปพักผ่อนอย่างแท้จริง
จากนี้ไปแม่จะทำหน้าที่แทนพ่อ
ถึงแม้ว่าแม่จะทำได้ไม่เท่ากับที่พ่อเคยทำ
และข้อความของผู้บังคับบัญชา
ที่ถ่ายทอดความรู้สึกที่มีถึงผู้กำกับเบิ้มนะคะ
นั่นก็คือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล

บอกว่าเบิ้มน้องรักรู้จักกับเบิ้มมาเกือบสิบปี

ตั้งแต่สมัยคอมมันโดอยู่ที่โชคชัยสี่
ทำงานด้วยกันมาหลายต่อหลายงาน
เบิ้มเป็นนักสืบก่อนมาเป็นนักรบ

ไม่มีภารกิจไหนที่เกรงกลัวอำนาจใด
เบิ้มถูกหล่อหลอมให้เป็นนักรบที่แข็งแกร่งมากคนหนึ่ง
พี่เห็นมาตลอดว่าเบิ้มเป็นคนรักพวกพ้อง
รักพี่รักน้องมากให้เกียรติทุกคน
มีน้ำใจสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ

และเบิ้มเองก็เป็นที่รักของทุกคนที่ได้รู้จัก
ก่อนที่เบิ้มจะไปเป็นผู้กำกับการสองตำรวจทางหลวง
ตอนที่เราโดดร่มด้วยกันพี่มักจะพูดกับเบิ้มเสมอ
ว่าเองกับพี่ไม่ต้องพูดอะไรกันมาก
มองตาก็รู้ใจประตูแรมเปิดเราก็กระโดดจากเครื่อง

และพี่ชายที่รักเองเหมือนคนในครอบครัว
ภูมิใจในตัวเบิ้มมากพี่ดีใจที่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเบิ้ม
เคารพในการตัดสินใจด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีของเบิ้ม
พี่ขอให้น้องรักของพี่คนนี้หลับให้สบาย
พี่รักเองเบิ้มน้องรักไปรอพี่ก่อนไม่ช้าก็เร็ว
เราต้องได้พบกันด้วยรักและอาลัย

เมื่อสักครู่ได้เห็นภาพของ พันเอกวินัยยาวไทยสงฆ์แล้วใช่ไหมคุณผู้ชม

ท่านได้เปิดใจกับทีมข่าวครับว่าท่านรู้สึกอย่างไร
กับลูกชายของคุณพ่อบ้าง
ทีมข่าวเรามีโอกาสได้สัมภาษณ์ท่านครับ
ผมสูญเสียแก้วตาดวงใจของผมไป
ถูก พิพากษาจากสังคมห่วงระยะเวลาหนึ่ง
ก็เข้าใจที่จะเกิดความเครียดได้
และหลังจากนั้น พออะไรที่มันคลี่คลายขึ้นมาแล้ว

แต่ผมไม่สามารถที่จะนำลูกผมกลับมาได้
ถามว่าผมเป็นคนในเครื่องแบบเป็นนายทหาร

แล้วเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่
กับอีกหลายๆชาติตลอดไป

นี่คือความในใจของคนเป็นพ่อนะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกว่า
ท่านเนี่ยมาในฐานะที่
ผู้กำกับเบิ้มก็เป็นน้องที่ทำงานด้วยกันมานาน
และที่ผ่านมาก็อยู่กันแบบพี่น้องผูกพันกัน
แล้วท่านเนี่ยก็มาในฐานะที่

จะดูแลลูกและครอบครัวของผู้กำกับเบิ้มไปโดยตลอดครับ คดีคือคดีที่เกี่ยวกับ ดูคนที่มาแล้วกัน
คนรักเบิ้มเยอะเบิ้มเป็นคนที่ที่น่ารักเขา มีพี่มีน้องเราดูความรักของคนกันแล้วกันพวกพี่อยู่กันแบบพี่พี่น้องๆนะคุณพ่อนี่เห็นอยู่กันมานะครับก็ก็มาความเหมือนครอบครัวนะเรามานี่คือคือเราคือครอบครัว
แล้วก็เราจะดูแลลูกของเบิ้ม บิ๊กต่อท่านยังบอกอีกว่าปัจจุบันเนี่ย
ได้ตั้งกองทุนยาวไทยส่งไว้แล้วครับ
เพื่อให้เกียรติกับครอบครัวของ
ผู้กำกับเบิ้มแล้วก็จะได้ดูแลต่อไปแล้วกองทุนนี้คุณผู้ชมไม่ใช่แค่ดูแล
ครอบครัวของผู้กำกับเบิ้มนะแต่จะดูแลพี่น้องตำรวจคนอื่น
ที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่เพื่อองค์กรด้วยครับ ส่วนเรื่องทางคดี
ต่อก็บอกว่าท่านไม่ได้ดูแลโดยตรงเพราะว่ามีการแบ่งหน้าที่กันหลายภาคส่วน
ฉะนั้นจึงไม่ขอพูดถึงประเด็นนี้ครับ ครับ